สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะหยุดยาวสี่วันเปิดมาวันแรกหลายคนบ่นว่า
เปิดมาก็เจอฝนตกเลยนะคะฤดูหนาวแต่ทำไมถึงมีฝนตก
เราอธิบายง่ายแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย
ในระยะนี้นะคะมีลมแรงค่ะพัดนำเอาความชื้นมาปกคลุม
บริเวณภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะที่เห็นเป็นสีฟ้าแบบนี้
ก็คือฝนตกนั่นเองค่ะนอกจากนี้ยังส่งผลให้ภาคอีสานตอนล่าง
ภาคกลางนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกมีฝนตกหนักด้วยเช่นกันค่ะ
ซึ่งฝนที่ตกหนักในช่วงนี้นะคะข้อดีก็คือมาบรรเทา
มลพิษมาบรรเทาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ขณะนี้ประเทศไทยของเรา
ติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกที่มีค่าฝุ่นละออง สองจุดห้า นะคะ
มากที่สุดในโลกด้วยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะ
ถ้าเกิดฝนไม่ตกลงมาบรรเทาปัญหานี้นะคะ
จะทำให้ประเทศไทยมีฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย
มากขึ้นไปอีกค่ะแต่ลมหนาวเนี่ยไม่หายไปไหนค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่าในวันพรุ่งนี้ลมหนาวจะกลับมาอีกรอบ
ทำให้ภาคอีสานและภาคเหนือของไทยมีอากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ
และหนาวครั้งนี้เนี่ยจะหนาวยาวยาวนานไปจนถึงสิ้นปีเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ประเทศอินเดีย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะฝุ่นปกคลุมทั่วประเทศ
มีความเชื่อมโยงกับโรคซึมเศร้าค่ะคุณผู้ชม

มีแนวโน้มเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าประเทศอื่นๆค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ